คุณผู้ชมช่วงเย็นเส้นพระรามเก้าอาจจะรถติดเป็นพิเศษหน่อยนะคะวันนี้
เพราะว่ามันเกิดเหตุอาคารถล่มค่ะ
คือถ้าใครเคยขับผ่านโชว์ดีซีจะเห็นว่าเขาจะมีโครงการเหมือนกับก่อสร้างอาคารอยู่นะคะ

ตรงนั้นเขาบอกว่าจะสร้างเป็นบ้านพักคนจีน
ซึ่งมันเป็นบ้านลักษณะเหมือนเป็นบ้านปูนเสริมคอนกรีตสูงห้าชั้น
ปรากฏวันนี้มันซุดตัวแล้วถล่มลงมา
คนงานทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยร้อยสามสิบคน
อยู่ในอาคารหลังเกิดเหตุ ยี่สิบห้า คน

บาดเจ็บห้าคนยังไม่มีรายชื่อผู้เสียชีวิต
ซึ่งคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดแล้วนะคะ
นี่คือสภาพอาคารที่เกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นทางด้านซ้ายเห็นไหมคะ
ปูนมันพังถล่มลงมาเลยค่ะ
ตรงนี้ลักษณะคือเป็นอาคารห้าชั้นนะคะ
คุยกับเจ้าหน้าที่ควบคุมงานเขาบอกว่า
เป็นโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างบ้านพักอาศัยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ขั้นตอนการก่อสร้างหลังที่สี่
ตัวอาคารอยู่ระหว่างการก่อสร้างชั้นที่ห้า

เมืองต้นเจ้าหน้าที่อพรของสำนักงานเขตห้วยขวาง
ก็ใช้เครื่องกระจายเสียงประกาศชี้แจงก่อนแล้วว่า ตรวจสอบกับหัวหน้าคนงานควบคุมการก่อสร้างแล้ว ไม่มีคนงานสูญหาย มีคนเจ็บ ห้า คน ผู้ชาย สอง ผู้หญิง สาม นำตัวส่งโรง

แม้ว่าจะมีการประกาศว่าไม่มีคนสูญหาย
แต่มันก็ต้องตรวจสอบนะคะ
โมงเย็นค่ะพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง

เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะคะ

ห้วยขวางแล้วก็กรุงเทพกรทมแล้ว
เสนอให้สำนักงานเขตมีคำสั่งยุติการก่อสร้างชั่วคราว
ปิดพื้นที่รอการตรวจสอบความปลอดภัยด้านโครงสร้างก่อน
แล้วก็เชิญตัววิศวกรคุมงานมาสอบปากคำ
ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นที่สนมักกษันค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครยืนยันบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบสัญญาณชีพใต้อาคาร

ก็เลยยุติภารกิจการค้นหานะคะ
แต่จะปิดอาคารการก่อสร้างหยุดก่อสร้างชั่วคราวนานเท่าไหร่เนี่ยตอบไม่ได้
ก็ต้องรอดูแหละว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัย
เรื่องโครงสร้างอะไรเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะคะ
เรื่องต้นเพราะว่าโครงสร้างอาคารถูกต้องสมบูรณ์แบบตามที่ขออนุญาตไว้
แต่การโหลดปูนขึ้นไปชั้นห้ามันผิดหลักวิศวะค่ะ
คือมันอยู่ในช่วงการก่อสร้างเทปูนชั้นห้าใช่ไหม
เขาก็โหลดปูนขึ้นไปแต่เขาไปวางปูนกองไว้จุดเดียว
ไม่ได้กระจายน้ำหนักคานมันไม่ไหวมันก็เลยถล่มลงมา
คุณบอมอภิวัตได้คุยกับหนึ่งในคนงานที่เขาทำงานอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นคนงานชาวกัมพูชาเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังเกลี่ยปูนอยู่เลย
เขาเกลี่ยปูนอยู่ชั้นล่างของอาคารที่ถล่ม
ก็เห็นแล้วล่ะว่าเพื่อนเนี่ยโหลดปูนขึ้นไปที่ชั้นห้าของอาคาร
จังหวะโหลดปูนเขาเงยหน้าขึ้นไปดูเขาบอกโหเขาเห็นเลยอะคุณ
คานเหล็กมันงอเขาบอกโอ้โหทรงนี้ไม่ได้แน่
ตะโกนบอกเพื่อนเลยรีบหนี สิ้นเสียงตะโกนปุ๊บ
ถล่มปั๊บแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งกระโดดหนีไม่ทันนะคะ
แต่เคราะห์ดีนะเกาะตัวเอาไว้อยู่ตรงเสาอาคารได้
ทีนี้หนูก็บอกเขาว่าให้ลงมาเดี๋ยวตึกมันจะหักแล้ว
เขาก็รีบวิ่งออกมาเลยค่ะพอทีนี้มันก็ลงมาเลยค่ะ
จากตอนที่บอกว่าเหล็กมันงอเนี่ยแล้วมันถล่มเนี่ยมันใช้เวลานานไหมจ๊ะ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวมันงอแล้วก็มันหมาศพเลย
ที่มันอยู่ตรงกลางมันมาก่อนเลยค่ะ
ตกใจเลยค่ะไม่คิดว่าชีวิตหนูรอดออกมาได้เลย
เพราะว่าหนูกำลังโกยปูนอยู่ตึกนั้นเลยค่ะ อืมอืมเราก็โกยปูนอยู่ตึกนั้น โกยค่ะแต่หนู
เลยค่ะเขาก็เรียกหนูออกมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะ

ก็บอกว่าเบื้องต้นอาคารนี้มันก่อสร้างมาหนึ่งปีแล้วค่ะ เห็นว่าจะเป็นหมู่บ้านชาวจีนนะคะ โชคดีนะยังไม่มี ใครเสียชีวิตนะฮะ ใช่ค่ะ